การรักต้องเผาค่ะคุณผู้ชม

ผู้ชายคนหนึ่งคิดว่าเมียเนี่ย

รู้ไหมคะกลับมาที่พักเขาทำยังไง

เอาน้ำมันราดเมียจุดไฟเผาเลย

ตำรวจมา

เฮ้ย
ไฟไหม้

เนี่ยค่ะ คือตอนที่เอาน้ำมันราดแล้วก็จุดไฟเผาเมียเนี่ยอาจจะไม่ชัดนะคะ
แต่ได้ยินเสียงกรีดร้องไหม แล้วเห็นแสงเพลิงออกมาอย่างเงี้ย
นั่นนะคะเสียงกรีดร้องของฝ่ายผู้หญิงนะคะ
แล้วเห็นไหมคะนายเล็กเนี่ยชื่อจริงก็คือนายสำเริงม่วงสุกค่ะคุณผู้ชม
เอาน้ำมันที่อยู่ในแกนลอนนะคะถือไปนะคะ
แล้วไปราดตัวเมียแล้วก็จุดไฟเผาแล้วฝ่าเผารถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านด้วยอะ
เจ้าของมอเตอร์ไซคันนั้นแหละค่ะที่นายเล็กเข้าใจว่า
ไปมีชู้กับภรรยาตัวเอง เจ้าของรถชื่อว่าคุณเหน่งนะคะ
สรุปว่าเผาทั้งภรรยาตัวเองเผาทั้งรถของผู้ชายคิดว่าไปเป็นชู้กับภรรยา อื
นี่คุณผู้ชมตรงนี้ก็คือคอนโดมิเนียมอยู่ที่ย่านบางเขนกรุงเทพมหานครนะคะ
เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยอะค่ะชาวบ้านก็พยายามห้ามแล้วแต่ห้ามไม่ได้นะคะ
ภรรยาผู้บาดเจ็บเนี่ยชื่อว่าคุณอุ๋มชื่อจริงก็คือคือคุณสุรัตนานะคะ
ด้านบนท่อนบนเนี่ยเจ็บเจ็บเลยค่ะสักประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ที่โดนไฟไหม้ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าไม่ว่าจะเป็นลำตัวนะคะ
อาการสาหัสค่ะ แต่ว่าตอนนี้ตามรายงานข่าวคืออาการปลอดภัยแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มเมื่อคืนวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมา
คอนโดย่านกรุงเทพบางเขนค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ครับ
สภาพคุณสุรัตนาหรือว่าคุณอุ๋มหลังจากที่ถูกผัวโหดเนี่ย
ราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผานะคะ คุณสุรัตนาเนี่ยอายุ สี่สิบหก ปี
อาการสาหัสนะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปค่ะมีอาการบาดเจ็บที่ใบหน้าแล้วก็ลำตัว
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่ามาตรวจสอบพบทีหลังว่าเธอติดโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ก็ต้องมีการรักษาตามอาการด้วยนอกจากนี้อย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่
มีรถจักรยานยนต์ถูกไฟเผาด้วยหนึ่งคัน อะ ล่าสุดค่ะ อืม
ตำรวจตามจับกลุ่มตัวนายเล็กคนนี้ผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุขับรถเก๋งคันนี้ล่ะค่ะหลบหนีจากกรุงเทพไปที่อุทัยธานี
จะกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเอง แล้วตอนที่ตำรวจตามไปจับกุมตัวได้
ซดเบียร์อยู่เลยพี่เบิร์ต นั่งซดเบียร์ไม่สะทกสะท้านเลยนะคะ
ตำรวจตามจับกลุ่มได้แล้วนะคะเอาตัวนายเล็กกลับมาที่ท้องที่ที่จุดเกิดเหตุ
สนบางเขนค่ะมาสอบปากคำในเล็กคนนี้
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากการสอบปากคำของตำรวจทราบว่า
นายเล็กคบกับคุณอุ๋มเนี่ยมาสักประมาณสี่ปี ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยไปจับได้ว่าเมียเนี่ยนอกใจ นายเล็กบอกว่านอกใจว่าเจ็บแล้วนะ
แล้วผมไปจับได้ว่านอกกายด้วยอะ นอกกายยังไงอะอืม
นายเล็กเล่าให้ฟังบอกว่าผมแอบซุกโทรศัพท์ไว้ที่กองผ้าในห้องนอน
แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันบันทึกเสียงเอาไว้ ครับ
จนกระทั่ง ไอ้แอปพลิเคชันเนี่ยไปบันทึกเสียง เมียเอาชายชู้มานอนในห้อง
นี่นายเล็กบอกนะคะ ต้องย้ำว่าเป็นคำกล่าวอ้างของนายเล็กเขานะ
ใช่ค่ะทีนี้พยายามถามเมียแล้วตอนที่จับได้

พยายามถามเมียแล้วแต่เมียปฏิเสธมาโดยตลอด
สุดท้ายนายเล็กบอกว่าทนไม่ไหวก็เลยมาก่อเหตุการณ์นี้ขึ้น
ตำรวจถามต่อบอกว่าคุณเตรียมการมาใช่ไหม
คือถ้าเกิดว่าเตรียมการมาก่อนข้อหาก็จะหนักขึ้น

เฉพาะหน้าผมบันดาลโทษะอ้าวแล้วเห็นน้ำมันอยู่ในแกลลอนนะ
น้ำมันมานี่ ไม่ใช่ค่ะไอ้แกลลอนน้ำมันเนี่ย
ผมจะเตรียมน้ำมันไว้ใส่รถมอเตอร์ไซค์ของผม
แล้วตอนที่ไปถามเมียเนี่ยพอเมียปฏิเสธก็โกรธ
ก็เลยนั่นแหละค่ะก่อเหตุการณ์นี้ขึ้นเลยนี่
ตอนที่ตำรวจเอาตัวนายเล็กมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เอาแกลลอนน้ำมันมาด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ ครับ
นักข่าวก็ถามต่อว่าเฮ้ยถามจริงเหอะสาเหตุเนี่ย
ทำไมต้องเผาอะทำไมต้องเผาทำไมต้องโหดเบอร์นี้
นายเล็กบอกว่าก่อเหตุจริงนะ
โมโหที่จับได้ว่าเมียเนี่ยมีชู้
ก็เลยไปหาซื้อน้ำมันใส่กะลอนเตรียมไว้ อ้าว อ้าว นี่ไง
ไปหาซื้อน้ำมันใส่แกลลอนเตรียมไว้ นี่นี่บอกกับนักข่าวแบบนี้นะคะ
แต่บอกกับตำรวจอีกแบบหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะก่อเหตุ
นายเล็กไปนั่งดื่มเหล้าแถวห้องพัก ย้อมใจ
ก่อนที่จะไปก่อเหตุโหดครั้งนี้ค่ะ อืม
เผาเพราะรักเล็กบอกแบบนี้คุณผู้ชมฟังจากปากเจ้าตัวค่ะ
ผมรักเมียผมครับ สิ่งที่ทำไป ทำไปเพราะอะไร เพราะความโมโหครับ

ทะเลาะกันเพราะอะไรอะพี่เพราะมือที่สามนะครับ
รถชู้ครับ ผมผมขอโทษครับ

ว่าในเนกเนี่ยไปเป็นมือที่สามระหว่างเขากับเมียนะคะ
ทีนี้เราก็ต้องไปถามคุณเน่งหน่อยนะคะคุณเน่งยืนยันบอกว่า
หนึ่งไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุและคนเจ็บเป็นการส่วนตัว
สองไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ส่วนที่ระบุบอกว่า เผาเพราะหึงเนี่ยหมายถึงเผารถของเขาเพราะหึงเนี่ยเดี๋ยวนะ
ผมไม่เคยไปยุ่งกับคนเจ็บนะยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
ตัวเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีกับทุกคน
ก็อยู่คอนโดเดียวกันไม่ได้สนิทสนมกับคนเจ็บเป็นการส่วนตัว

อกจากนี้ทีมข่าวของเราก็มีการไปพูดคุยกับแม่ค้าขายส้มตำ
ตรงจุดตรงจุดเกิดเหตุด้วยชื่อว่าคุณพรทิพย์เนี่ยนะคะ
เล่าบอกว่าสักประมาณสองทุ่มเสร็จของคืนวันที่เก้าเมษายน
ขณะที่กำลังขายของอยู่ในเล็กเนี่ยขับรถเก๋งมาก่อน
ขับรถเก๋งมาจอดหน้าร้านจากนั้นก็ลงมาจากรถเก๋ง
แล้วเปิดกระโปรงท้ายหยิบแกลลอนน้ำมันลงมา
แล้วนำไปราดที่มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่

จากนั้นก็จุดไฟเผาค่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วยังไงต่อ คุณทิพย์เล่าต่อบอกว่า ครับ
ก่อนที่นายเล็กจะเทน้ำมันราดมอเตอร์ไซค์ของนายเหน่ง
จู่ก็หันมาพูดกับคุณทิพย์บอกว่า
ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้
คุณทิพย์ก็เลยงงพูดอะไรอะงงอะ
พอพูดเสร็จปุ๊บนายเล็กก็วิ่งไปที่ห้องพักค่ะไม่นาน
ได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงด้วยอาการเจ็บปวดก็คือ

คุณอุ๋มภรรยาของตัวเองแล้วนะคะ
มันจอดรถข้างหน้าร้านพี่ใช่ไหม ค่ะ แล้วแล้วเขาก็เปิดท้ายรถ คนทำใช่ไหม

ลุกตัวของรถหรือว่าตัวของเมียตัวของเมียเขาพี่ก็ไม่รู้ว่า

เอ๊ะทำไมเขาว่าเขา
ถ้าฟังจากที่คุณทิพย์เล่าแบบนี้
ลักษณะเหมือนเตรียมการมาก่อนหรือเปล่า
เออแล้วมาพูดว่าลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้
เอาแกลลอนน้ำมันตรงไปที่มอเตอร์ไซค์ของคุณเน่ง

คุณอุ๋มภรรยาของตัวเองจุดไฟเผา
คุณอุ๋มถูกไฟคลอกทั้งตัวแล้วก็วิ่งออกมา
คุณผู้ชมในเรื่องของคดีความ
ตำรวจสนบางเขนบอกว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหา
นี่ข้อหานักนะพยายามฆ่าค่ะ
ส่วนเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์หากต้องการดำเนินคดี

เหมือนกันก็คือข้อหาทำลายทรัพย์
แล้วตอนในเล็กก่อเหตุเห็นว่ามีเด็กด้วยนะ
มีเด็กอยู่หน้าตรงจุดเกิดเหตุด้วย

แล้วเด็กก็เห็นด้วยนะคะว่าคุณทำอะไรลงไปบ้าง